คุณผู้ชมครับเมื่อวานเนี่ยช่วงใกล้ห้างปิดนะฮะ
สักสองสามทุ่มโอ้โหคนแตกตื่นมากเลย
แล้วโอ้โหเอาอีกแล้วในห้างอีกแล้ว ใจหายแวบเลยนะคะ
แล้วตอนแรกคนลือกันมีการยิงกันคนก็เฮ้ยกราดยิงหรือเปล่า
เหมือนที่เคยเกิดขึ้นกับหลายเหตุการณ์มาก่อน
ก่อนหน้านี้ก็โคราชใช่ไหม ถูกต้อง
เป็นผู้ชายคนนี้เขาใส่ชุดลายพรางในมือเขาถือมีด
ไปไล่ฟันรบพอของห้างบาดเจ็บกันไปสี่คน
ตอนนั้นเนี่ยอันนี้มันเป็นคล้ายศูนย์อาหาร

ก็ตกใจเฮ้ยมีอะไรกราดยิงหรือเปล่าหรือเป็นอะไรอีก
ชาวบ้านชาวช่องต้องจูงมือกันวิ่งหนีแบบนี้เดี๋ยวโดนลูกหลง
คนรีบออกเลยเห็นไหมเห็นไหมฮะในวงกลมสีแดงเขามีมีดอยู่

อันนี้สักประมาณสองสามทุ่มได้นะฮะ
คลิปนี้คนในห้างเขาถ่ายเอาไว้ได้
ผู้ชายคนนี้สวมชุดลายพรางเดินไปเดินมา
อันนี้ชั้นจีของห้างเป็นบริเวณศูนย์อาหาร

รบพอเสื้อขาวเองก็ยืนสังเกตการณ์กันอยู่ใกล้
แล้วก็พยายามเข้าไประงับเหตุ
ผู้คนก็ต่างพากันก้มหมอบจูงมือกันหนีออกจากห้าง
นี่ฮะ ไม่รู้เขาไปโดนอะไรมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงใกล้ห้างจะปิด
ผู้คนก็เดินจับจ่ายซื้อของกันอยู่
แล้วคนที่เห็นเหตุการณ์ก็เลยพากันวิ่งหนีไป

ทุกคนเนี่ยก็เริ่มมีประสบการณ์ในการที่จะเอาตัวรอดจากเหตุการณ์แบบนี้
สติก็ออกกันก่อนดีกว่าไปดีกว่า
ต่อมาตำรวจสพเมืองนนทบุรีเข้าไปตรวจสอบพบว่ามีเหตุการณ์ผู้ชายคนหนึ่งคุ้มครั่ง
ไล่แทงรบพอของห้างครับ

เป็นรบพอของห้างทั้งหมดเลยนะฮะเดอร์มอลงามวงวาน
นายพงพันธ์ศรีหาบุตรถูกแทงที่บริเวณต้นคอครับ
นายบุญช่วยรักเอี่ยมถูกแทงที่กลางหลัง
แล้วก็นายนันนาธีอาจอาสา
ถูกแทงที่บริเวณชายโครงขวาทะลุปอด

ทั้งหมดเนี่ยถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนนทเวชซึ่งอยู่ใกล้กัน นะฮะทีนี้ ส่วนชายคนก่อเหตุเนี่ยมาทราบชื่อภายหลังว่าเป็นชาวร้อยเอ็ดชื่อว่านายวันชัยบุญเรืองอายุสามสิบสี่ปี นะสุดท้ายเนี่ยถูกรปภของห้างและพลเมืองดีจับล็อกแบบนี้เลยหมดทางจะสู้ต่อไป นี่มัดเอาไว้กับเตียงดามคอืม อมัดแข้งมัด

ถึงตักเตือนอ้าวคุณครับคุณไม่สวมหน้ากากอนามัยต้องสวมด้วยนะครับทุกคนเขาสวมกันหมดเลยแต่ถ้าเกิดคุณไม่สวมต้องขออนุญาตเชิญออกจากห้างก่อนนะครับ
เท่านั้นแหละคุณผู้ชมเถียงกันเสียงดังขึ้นดังขึ้น
นายวัญชัยเอามีดออกมาเลยแทงเข้าไปที่รบพอ
แล้วคนก็ไปช่วยก็โดนแทงไปสี่คนเป็นรอปภทั้งหมดเลย
นี่ฮะเลือดหยดเต็มพื้นเลยนะฮะทีนี้หลังจากการเข้าไปตรวจสอบและเก็บหลักฐาน
ก็เป็นมีดปลายแหลมยาวสักหกนิ้วสามเล่ม
เล่ม เอา ไปสาม เล่ม ถูกต้องฮะหกนิ้วสามเล่ม เอามีดสามเล่ม เข้ามาในห้างเนี่ย นะ
แล้วก็เสื้อลายพรางที่เขาใส่เบื้องต้น ก็อย่างที่พี่เบิร์ตบอกคุณปุ้ยด้วย
ไม่เมาเหล้าก็เมายา ตาก็เลยขวางตาลอยอย่างนั้น
เรื่องต้นเอาไปตรวจสอบก่อนว่าเขาไปโดนตัวไหนมาไปตรวจเลือดตรวจปัสสาวะก่อน
เมื่อถูกรับประพอเตือนเรื่องไม่สวมหน้ากากก็เลยขึ้นมา
ด้วยความเมาอะไรสักอย่างมานี่แหละก็เลยคุ้มครั่งขึ้นมาไล่แทงคนนั้นคนนี้ไป
เรื่องต้นโดนแจ้งไปสองข้อหาคือทำร้ายร่างกายและพกพาอาวุธมีด
ในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรแล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ตรวจสอบประวัติ เพิ่งจะพ้นโทษออกจากเรือนจำเชียงใหม่วันที่ สิบสาม กันยายนที่ผ่านมา
ในคดีปล้นทรัพย์ถูกจำคุกไป สาม ปี สิบเอ็ด เดือน
พอออกมาปุ๊บเนี่ยนะฮะก็ยังไม่รู้จะไปไหนด้วย ความที่กระหายน้ำด้วยความที่ยังไม่รู้จะไปหนทางทางไหนดี ค่ะ
แล้วก็เนี่ยฮะเข้าไปในห้างไปขอน้ำเขากินพอมีคนทักท้วงขึ้นมาก็เลยโมโหขึ้นมาด้วยความที่ไม่รู้ว่ากินเหล้าหรือว่าเสพยามาก็เลยมาก่อเหตุแบบนี้ ค่ะอืม
ไม่รู้นะว่าจะโดนคดีอะไรเข้าไปอีกเนี่ยจะติดคุกอีกหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
แน่นอนอย่างน้อยนี่คดีเรื่องของการก่อความเดือดร้อนรำคาญเนี่ยโดนไปแล้วล่ะ
แล้วคุณแทงเขาบาดเจ็บไปสี่คนโอ้โหหนักเลย